แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญที่ทุกคนรอคอยนะครับวินาทีต่อไปนี้จะตัดสินครอบครัวของน้องเบิร์ตจากกรุงเทพมหานครว่าจะสามารถรับเงินทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นครับน้องเบิร์ตแล้วก็คุณแม่นะครับเพราะว่าเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรานะครับในการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
เช่นถ้าตอบถูกหนึ่งข้อก็จะได้กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ตอบถูกสี่ข้อก็จะได้กุญแจต่อชีวิตทั้งหมดสี่ดอกกลับไปเลยในวันนี้นะครับ
และกุญแจแต่ละดอกนี่นะครับคุณผู้ชมก็จะมีเวลาดอกละยี่สิบวินาที
จะเลือกส่งคนในครอบครัวมาตามจำนวนกุญแจก็ได้หรือจะเป็นคนเดียวก็ได้แล้วแต่ครอบครัวจะส่งเข้ามาเลย
กุญแจแต่ละดอกนะฮะจะสามารถไขแม่กุญแจที่เป็นคู่ของมันได้เท่านั้น
เลือกไขให้ถูกภายในเวลาที่เรากำหนดแล้วรับโบนัสในตู้กลับบ้านได้เลย

พร้อมไหมครับที่จะฟังเฉลย

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องน้ำพริกกะปิครับ

นี้ก็คือน้ำพริกกะปิฝีมือแม่อีทคือถ้วยใด
ถ้วยไหนเอ่ยที่เป็นฝีมือของแม่อีทลูกสาวของคุณยายนะครับ

คุณยายสุนีเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
ถ้วยที่สองซึ่งเป็นคำตอบที่

แต่ละข้อมีผลกับหนึ่งล้านบาทนะครับ

หนูถามหน่อยสิว่าแต่ละถ้วยมันต่างกันยังไงครับคุณยาย

ของของของที่เขาทำเนี่ยพอดี
ดีใจไหมแม่จำรถมือได้

มาดูเลยดีกว่าที่เราเฉลยนะครับ
ถ้วยที่สองเนี่ยเราจะติดสติ๊กเกอร์สีทองเอาไว้นะครับ

ถ้วยที่สามสติ๊กเกอร์สีเงิน
และถ้วยที่สี่ติ๊กเกอร์สีเงิน
ส่วนถ้วยที่คุณยายเลือก
ถ้วยที่สองถูกต้องครับ

ครอบครัวของน้องเบิร์ตจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
มาฟังเฉลยข้อที่สองกันต่อเลยดีกว่า

สงสารลูกมากที่สุดเลยอะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

มีเด็กที่ยืนถือป้ายทั้งหมด

ข้อที่หนึ่งค่ะ เจ็ด

ด้านล่างของตู้มีเด็กยืนถือป้ายทั้งหมดก็คือเจ็ดคน
เพราะฉะนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ครอบครัวของน้องเบิร์ตนะครับจากกรุงเทพมหานคร
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง โดราเอมอนครับ
หนูรักยายแล้วก็เป็นห่วงลุงเบิร์ตค่ะ
คำถามก็คือผู้ที่ส่งโดราเอมอนมาดูแลโนบิตะคือใคร
หนูขอตอบข้อที่สามลูกของโนบิตะค่ะ

เพราะว่าจริงแล้วผู้ที่ส่งโดราเอมอนมาดูแลโนบิตะ
นั่นก็คือเซวาชิเป็นเหรนของโนบิตะ
สรุปเงินรางวัลกันก่อนในช่วงนี้นะครับ
ครอบครัวของคุณเบิร์ตจากกรุงเทพมหานคร
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และได้กุญแจต่อชีวิตอยู่ที่สองดอก
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่องยำมะม่วง

ครอบครัวสำหรับผมก็คือทุกอย่างครับ

ผมก็ไม่เคยบอกแม่ว่าไม่มี
เคยหนักสุดถึงขนาดว่าโอนให้แม่แล้วเหลือแค่สิบบาท
ผมก็จะทำทุกวิถีทางครับ
ให้ครอบครัวกินดีอยู่ดีขึ้น

ทำยำมะม่วงจำนวนสิบสี่จาน
ภายในเวลาสามนาที

น้องเบิร์ตทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้
ได้ครับ
โอเค

คิดว่าเราทำได้หรือไม่ได้ก่อนที่พี่จะเฉลย
ตอนแรกมั่นใจแค่ห้าสิบห้าสิบครับ
เพราะว่าเรื่องตอนทำยำมะม่วงเนี่ย
ผมกลัวมันเกินด้วยผมว่าไม่น่าจะทัน
แล้วเรากำหนดเวลาว่าสามนาทีนะครับคุณผู้ชม
คนแม่ลูกใช้เวลาไปทั้งสิ้น

วินาทีเดียวเสี้ยววินาทีก็มีค่าเห็นไหม
ครอบครัวน้องเบิร์ตจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาท
และได้กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสามดอก
คนที่จะมาเลือกกุญแจจะเลือกส่งมา

กุญแจต่อชีวิตในวันนี้ได้ทั้งหมดสามดอก

กุญแจดอกที่สามใครจะเป็นคนเลือกครับ

เชิญเลยครับทั้งสองท่านนะฮะ
กุญแจต่อชีวิตสามดอก

มีเวลาทั้งสิ้นก็คือหกสิบวินาทีนะครับ

ใครจะขายก่อนก็ได้แม่ขายก่อนไหม
แล้วเล็งที่ตู้ไว้เลยนะครับว่าแม่จะไปที่ตู้ไหน

ใจเย็น

ตื่นเต้น ตื่นเต้น ใช่เพราะว่าไปจนถึงแล้ว

คือไปหมดเลยนะทุกตู้เลยแต่ว่าแต่ดีนะสติดีมากเลยนะครับ
คือวิ่งกลับมาสามตู้วันนี้ขายได้หมดเลย
ผมจะเลือกเฉลยตู้แรกนะครับจะมีโบนัสอยู่ในตู้เท่าไร
กิโลกรัมครับ มาดูตู้ถัดไปครับ
ตู้ถัดไปตู้ที่สามจะได้เงินโบนัสเท่าไร

เหลือตู้ที่สี่ตู้สุดท้ายนะครับจะได้เงินโบนัสกลับไปเท่าไร

เดี๋ยวเรามาดูตู้ที่เหลือนะครับคุณผู้ชมครับตู้ที่หนึ่ง
สรุปเงินรางวัลกันก่อนในวันนี้ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับคุณผู้ชม
ครอบครัวของน้องเบิร์ตจากกรุงเทพมหานครได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
และข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัมกลับบ้าน

ถามก่อนความรู้สึกตอนนี้

ในฐานะที่เบิร์ตก็เป็นลูกชายและเป็นเสาหลักของบ้าน
อยากให้กำลังใจอะไรกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเชิญเลยครับ
อยากให้ทุกคนสู้ครับ

หนี้เป็นแล้วมันเกิดความทุกข์มหันของคนที่เป็นหนี้จริง
แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
เวลาที่ท้อที่เหนื่อย
เรากลับบ้านไปหาที่พักใจ
เติมกำลังใจด้วยจากการกอดของคนที่รักเรา
ผมเชื่อนะครับว่าคนที่มีความกระตันยูอย่างน้องเบิร์ต
พ้นจากหนี้จากสินได้เร็ววันเร็วคืนแน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมครับผมขออนุญาตฝากครอบครัวของน้องเบิร์ต
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้
ถ้าเผื่อว่าใครที่พอมีกำลังทรัพย์นะครับ

ก็ช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะครับ
คือทานน้ำใจจากคุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ในวันนี้

วันนี้พี่ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องเบิร์ตมากนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจอเนื้องอกที่ปอดตอนนี้ปอดเหลือข้างเดียว ป้าทำอะไร
ก็ไม่ได้มันเหนื่อย หลานผมระบบขับถ่ายไม่ดีครับต้องคอยสวน ถ้าไม่ถ้าไม่ทำแบบนั้นอยู่อยู่ไปท่วมไตวายตาย